ถึงเรื่องของคดีหวยอลละวนอนละเวง สามสิบ ล้านบาท
เมื่อวานขึ้นโรงขึ้นศาลกันทั้งสองฝ่าย
ทั้งฝ่ายของครูปรีชาซึ่งเดินทางไปขึ้นศาลเอง
เพราะว่าต้องให้ปากคำให้ข้อมูลต่อสาร
ส่วนของฝ่ายหมวดจรูนเมื่อวานหมวดจรูนไม่ได้ไป
มีลูกสาวสองคนไปแล้วก็ไปพร้อมกับทนายตั้ม
แล้วก็มีช็อตลักษณะคล้ายแบบนี้
ครูปรีชาเหมือนจะอันน่าทนายตั้ม
ปีชาเขาเดินสวนไปเลยแล้วก็ทนายคือที่แรกมีคนเขาถามไง
บอกว่าจับมือกันหน่อยไหมทนายตั้มก็เหมือนกับยืนจะยิ้มเลยนะ
แต่ครูปีชาก็เดินแวบไปเลยไม่สนใจเลย
หลายคนบอกจะมีช็อตจับมือกันไหม
เมื่อมาเจอกันปรากฏว่าไม่มีนะครูปีชาเขาเดินไปเลย
ส่วนทนายตั้มก็ไปโพสต์ลงในเฟซบุ๊คเหมือนกันว่า

ถ้าเกิดว่าผมจับมือความรู้สึกของหมวดจรูนจะรู้สึกยังไง
ใช่ครับเลยไม่มีช็อตนั้น

ว่าแฟนเพลงแฟนคงผิดหวัง นะครับ

เมื่อวานนี้ศาลจังหวัดกาญจนบุรีนัดครูปรีชาไคร่ครวน

เพื่อไต่สวนในคดีหวย สามสิบ ล้านบาท สอง เรื่อง
กล่าวหาทนายสิทธาละเมิดอำนาจศาล

แล้วทีนี้ทนายตั้มเนี่ยเขาก็มีการโพสต์เป็นภาพนิ่งนะ

แต่ในภาพนิ่งนั้นมันเป็นโฟลเดอร์
แล้วก็มีชื่อไฟล์เป็นเบอร์โทรศัพท์ของคลิปเสียงทั้งหมดไง

นี่แหละครับก็เลยถูกครูปรีชาฟ้องว่าละเมิดสารหรือเปล่านะครับ
ส่วนอีกคดีที่ฟ้องกันก็คือคดีอาญาที่ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูน
ยักยอกทรัพย์และรับของโจรครับ
โดยจากการถ่ายภาพนิ่งหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นภาพที่มีไฟล์คลิปเสียง

สรุปว่านะครับสารพิจารณาแล้ว
ทนายสิทธาไม่มีความผิดฐานละเมิดอำนาจศาล
เพราะยังไม่ได้วางข้อกำหนดเรื่องนี้
แต่ทางศาลก็ได้ตักเตือนทนายตั้มไปเหมือนกัน
บอกว่าครั้งต่อไปขอให้มีความระมัดระวัง

ไม่เปิดเผยเกี่ยวกับคดีความเป็นการชี้นำสังคมอีก
ส่วนคดีที่ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูน
เมื่อวานี้ยังไต่สวนไม่แล้วเสร็จนะครับ
ใช้เวลาโอ้โหหลายชั่วโมงนะคุณนะ
คือช่วงเช้าเป็นคดีของครูปีชาฟ้องทนายตั้ม
ละเมิดศาลก็ใช้เวลาครึ่งวันแล้ว
แล้วก็ไปพักกินข้าวกินปลากัน

พอบ่ายโมงครึ่งก็เป็นคดีที่ครูปีชาฟ้องหมวดจรูน

ปรากฏว่าตลอด สามถึงสี่ ชั่วโมงก็ไม่แล้วเสร็จนะครับ

ให้มาอีกครั้งหนึ่งนัดไต่สวนใหม่
วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับ
เมื่อวานครูปรีชามาด้วยโอ้โห

ธรรมดาครูว่าใส่เสื้อสีดำเป็นสูตรดำหรือว่าเป็นแจ็คเก็ต
ที่คุณครูเขาชอบใส่กันเนี่ยนะครับ

แล้วก็คนที่มาด้วยก็คือเจ๊บ้าบินเจ๊พัด
แต่สรุปแล้วเจ๊บ้าบินก็ไม่ได้ให้การต่อสารเลยนะ
เพราะว่าการสืบพยานของฝั่งครูปีชาเนี่ย

ใช่ส่วนเจ๊เกียวเมื่อวานไม่ได้มานะ

ตอนแรกยังติดต่อได้แต่ไปมาเจ๊บ้าบิน

ครูปีชายังคงมั่นใจในพยานหลักฐานอย่างไกล

เชื่อมั่นครับในพยานหลักฐานและความจริงนะครับ

ได้นำสิ่งที่เป็นความจริงสู่กระบวนการ

ผู้สิทธิ์ข่าวก็ถามครูจะไปร้องเพลงอะไรต่อล่ะ
ครูบอกว่าเพลงต้องมีสักวัน

ก็เป็นคำพูดของครูปรีชาให้สัมภาษณ์สั้นหน่อยนะครับ
ทางด้านของทนายสิทธาหรือว่าทนายตั้ม
ก็บอกว่าหมวดจบรูนไม่ได้เดินทางมาที่ศาล
แต่ว่าส่งลูกสาวมาสังเกตการณ์แทนนะครับ
และตัวทนายเองก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
พยานหลักฐานที่อีกฝ่ายมีเนี่ย
ไหนว่าครูปรีชาจะมีหลักฐานเด็ดมีอะไรเด็ดมาไง
ทนายตั้มบอกก็ไม่เห็นมีอะไรใหม่เลย
หรือถึงขั้นจะมาเซอร์ไพรส์ได้ไม่เห็นมีเลย

กลับจะเป็นประโยชน์ให้กับหมวดจรูนด้วยซ้ำทนายตั้มบอก
โดยเฉพาะประเด็นที่สงสัยในหลักฐานข้อความทางไลน์

แต่ก็ไม่ได้เอาโทรศัพท์มาให้ศาลดู
แล้วก็เห็นครูปีชาบอกว่าเป็นวันที่ช่วงเดือนพฤศจิกายน
แต่ทำไมทางข้อความไลน์ไม่เห็นมีหลักฐานขึ้นวันที่ไว้เลย

จะเป็นหลักฐานที่หมวดจรูนอาจจะได้เปรียบด้วยซ้ำนะครับ
เขาไม่ได้เอาโทรศัพท์มายื่นให้ดูนะครับ
ไม่ได้เอาโทรศัพท์มามาตามที่เราขอไป
แต่ว่าเขาได้ ส่งข้อความใน ในไลน์ที่มีวันที่เข้ามาอีกทีนึง
ฉะนั้นเราก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันเป็นของจริงหรือของปลอม
อันนี้เดี๋ยวต้องต้องมีการตรวจสอบกันต่อไป
นี่ค่ะที่ทนายตั้มเขาจะให้ตรวจสอบ
คือจากปมเดิมที่แรกมันมีหลักฐานที่มันเป็นรูปแต่ไม่ระบุวันที่
บอกแค่ช่วงเดือนพฤศจิกายนพอตอนพัก
คือทนายตั้มเขาก็บอกว่าคือสารก็บอกว่าให้อีกฝั่งนึง

พอช่วงบ่ายเขาเอามาให้ดูก็จริงค่ะ
แต่ไม่ได้เอามือถือนะเอาปริ้นต์กระดาษมาแล้วระบุวันที่
ทนายตั้มก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดอย่างนี้
ทำไมถึงไม่เอาโทรศัพท์มือถือมาให้ดูจริงล่ะ

เขาเลยบอกว่าอยากดูจากโทรศัพท์มือถือ
แต่ไม่ได้ยื่นให้ศาลอันนี้เป็นเรื่องของศาลนะคุณ

ส่วนการไต่สวนมูลฟ้องครั้งนี้ยังไม่แล้วเสร็จครับ
สารก็นัดใหม่วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้
โดยพยานฝ่ายครูปรีชาครูปรีชามีพยานทั้งสิ้นสิบปากนะครับ
ส่วนคดีที่ทนายสิทธาและหมวดจรูนยื่นฟ้องคดีอาญา
ครูปรีชาเจ๊บ้าบินและเจ๊พัดฐานเบิกความเท็จ
กรณียื่นคำร้องไต่สวนฉุกเฉินเรื่องของการอายัดเงินรางวัล ยี่สิบห้า ล้านกว่าบาทเนี่ยนะครับ
สารก็นัดไต่สวนมูลฟ้องวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน
ซึ่งทนายตั้มบอกว่าก็พร้อมเต็มที่ในการจะไปขึ้นศาลในวันดังกล่าว

แล้วก็ ยี่สิบเก้า มิถุนายนก็จะต้องเจอกันอีกรอบนะครับ